หลังจากที่มีเรื่องออกมาว่าคุณแม่เนี่ยคุณแม่ของคุณตังโม
จะทำการอายัดร่างแล้วก็จะมีการผ่าชนสูตรกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ล่าสุดนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตค่ะ
ภูมิกับการสพมนนทบุรีค่ะบอกว่า
หลังเกิดเหตุแล้วก็พบร่างของคุณแตงโมเนี่ย
ทางตำรวจได้ส่งไปผ่าชนสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
และหลังจากผ่าชนสูตรแล้วเนี่ยก็มีการคืนร่างให้กับญาติของผู้เสียชีวิตไปแล้ว
และทางญาตินะคะก็ได้มีการฝากร่างไว้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อรอให้เสร็จสิ้นพิธีอาลัยก่อนจะนำไปชาปนกิจ
ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยจึงไม่มีความจำเป็นค่ะที่จะต้องมายื่นหนังสืออายัดร่างของคุณตังโม
ญาติสามารถที่จะนำไปดำเนินการได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีขั้นตอนอะไรแล้วถ้าหากว่าจะมีการติดต่อทางโรงพยาบาลไหน
ที่จะส่งไปชนะสูตรก็สามารถทำได้เลย นะคะ ใช่ ค่ะ
ส่วนคุณลีน่าจังค่ะมีการไลฟ์ผ่านเพจ
ค่ะคราวนี้ไม่กลับกล้องผิดด้านนะคะ
ก็มีการแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องของการตัดสินใจของคุณแม่คุณ แตงโม นิดาที่ถูกต้อง แล้ว
ที่บอกว่าอาจจะให้ชนะสูตรใหม่
บอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้ว

ก็พูดถึงเรื่องที่คุณแม่คุณแตงโม

ส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติชนะสูตรใหม่

เพราะว่ามัวแต่ไปหวังเงินทิพย์สามสิบล้าน

เพราะว่าคุณแตงโมนิดาเป็นดาราที่คนทั้งประเทศรู้จัก
ดังนั้นเพื่อไขข้อข้องใจควรผ่าพิสูจน์ศพใหม่
ชมค่ะว่าตัดสินใจแบบนี้ถูกแล้ว
ถ้าพิสูจน์แล้วมีอะไรผิดปกติจริงหรือว่ามีการฆาตกรรม
แทนที่จะได้เงินสามสิบล้านอาจจะได้ถึงร้อยล้าน

เพราะว่าจะชวนชาวเน็ตประกาศเกียรติคุณให้แม่คุณแตงโมนะคะ
บอกว่ามาถูกทางแล้วเอาฟังเสียงหน่อยนะคะ
คิดถูกต้องแล้ว เพราะว่าถ้าคุณคิดเร็วกว่านี้นะ
คุณจะได้เงินจากเมื่อวานอย่างน้อยสามล้าน

แต่เพราะคุณคิดช้าไปวันหนึ่งไง
แต่ก็ยังทันอย่างน้อยๆวันนี้
คนที่เขาไปงานศพเขาก็จะได้ให้เงินคุณ
งานทำบุญลูกสาวอะ สามวันอย่างน้อยได้ละสิบล้าน
ไปหวังกับเงินทิพย์ไงสามสิบล้านทิพย์
เข้าใจหรือเปล่าแม่แตงโมนิดา
มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอุบัติเหตุและฆาตกรรม
ก็เอาไปพิสูจน์เพื่อให้สิ้นความแคลงใจ
คาใจของประชาชนทั้งประเทศ